คุณพระราพรว่าบุคลากรด่านหน้าเนี่ย

เพื่อเขาจะได้ทำงานอย่างปลอดภัย

ผมตกใจนะฮะที่ขอนแก่นครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าฉีดให้ฉันหน่อยได้ไหม

ฉันออกทำงานไปหาชาวบ้านทุกวัน

เวลาออกไปต้องไปโกหกชาวบ้านด้วยความจำเป็น

เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่น

แต่ตัวเองยังไม่ได้ฉีด สองเด้งเลย ยังไม่ได้ฉีด
โอ้โหความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ

ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอน้ำพอง

ให้ประชาชนแล้วก็ผู้สูงอายุที่มี
อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว

สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่า
พี่อสมจากบ้านน้ำพอง

วัคซีนด้วยได้ไหมเพราะเป็นด่านหน้า

ผู้บังคับบัญชาจนถึงขณะนี้
ยังไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว

ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมา

ก่อนปีใหม่ได้ฉีดแน่

เธอบอกว่าเธอจำเป็นต้องโกหกชาวบ้าน

ขณะที่ก็ยอมรับว่ากลัวตายมาก

เธอบอกถูกทิ้งฮะ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด

ที่อสมที่เขาใส่ใส่ชุดปฏิบัติการเนี่ยค่ะ

เราก็เสี่ยงเหมือนกันเสี่ยงมาก
เราก็ว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปโทร

แทนที่จะเอาคนที่ปฏิบัติงานจริงๆที่มีตัวตนจริงๆน่ะ

มองเห็นหน่อยมองเห็นหัวหน่อยค่ะ
อสมเรามีความรู้สึกน้อยใจมาก
คนเรานะฮะจะรักจะดูแลคนอื่น
ต้องดูแลตัวเองก่อนถูกต้องแล้วล่ะครับ
คืออาสาสมัครคือมาทำงานด้วยใจนะครับ
นายประจวบรักแพทย์ในอำเภอน้ำพองนะครับ

ได้รับวัคซีนมาพันกว่าโดสนะฮะ
ทั้งแพทย์และอสมไปแล้วสองครั้ง
ครั้งแรก ห้าร้อย คนครับ ครั้งที่สอง เจ็ดร้อย คน

กลุ่มนี้อาจจะตกสำรวจไปหรือเปล่านะคะ